คุณผู้ชมคะวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะคะ
เดือนกันยายนนะคะก็จะเป็นวันไหว้พระจันทร์นะคุณผู้ชม

ไหว้พระขอพรเรื่องความรักนี่จะปังมากเลย

วันนี้นะคะเรามีหมอช้างอาจารย์ช้างทศพรเนี่ยแหละค่ะมาบอกเคล็ดลับดีๆคุณผู้ชมนะคะ

แม่อ้ำเขาก็ใช้วิธีนี้ไหว้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
เห็นบอกว่าไหว้พระจันทร์ยังไงให้ได้คู่ให้ปัง

ไหว้ from home นะครับไม่ต้องออกไปไหนนะครับ
ฝนไม่ตกเนี่ยคุณก็นำโต๊ะออกมานะครับตั้งที่บ้านของเรา
ขนมไหว้พระจันทร์ก็เป็นพระเอกหลักของงานนี้นะครับ
ของอย่างอื่นนะครับเขาก็จะมีเรื่องพวกของที่เป็นพวกของสวยของงามนะครับ
ผู้หญิงอาจจะมีน้ำหอมเครื่องสำอางก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิด
เขาเรียกว่าความมีเสน่ห์กับตัวเรานะครับ
นั้นเนี่ยของอย่างอื่นน้ำสะอาดนะก็มาวางไว้
บอกว่าพอเวลาไหว้เสร็จปุ๊บให้เอามาเอามาประมาพรมนะครับ

ถ่ายเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะตอนนี้ได้แต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วด้วย
หมอช้างให้ไว้หนึ่งทุ่มตรงเป๊ะค่ะ
เสร็จก็อย่าลืมกินขนมไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะ

คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน
ดาวพฤหัสก็จะย้ายกลับค่ะคุณผู้ชม
ส่งผลกระทบให้สามราศีดีขึ้นค่ะ

ไปฟังทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่ถือว่าคุณจะเห็งขึ้นชีวิตจะไปต่อ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกร
ราศีกรกฎและก็ราศีธนู
มังกรเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน

กรกฎก็มีคนเมตตามากขึ้น

อันนี้เป็นสามราศีที่เปลี่ยนแล้วดี

ผู้ที่เกิดในราศีกุมแล้วก็ราศีสิงศ์

ด้วยบทสวดที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัส

เมืองที่มีจุดอ่อนในเดือนตุลาคม

มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากเตือนสติทุกคนว่ากาดอย่าตกก็แล้วกัน อืม นะคะก็ถือว่าเป็น
ล็ดลับดีนะคะที่อาจารย์ฟังอาจารย์ช้างฝากบอกผ่าน
มาไป ค่ะเออนะคะอะไรเรื่องดีๆแบบนี้เราก็อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าอันนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ถ้าใครทำแล้วสบายใจก็เรียนเชิญนะคะคุณ